อยากจะเชื่อนะว่ายังมีแบบนี้อยู่ในปัจจุบัน

คือชาวบ้านเขาออกไปขุดหามันหาเผือกใช่ไหมคะ
มีอยู่อีกจริงเหรอ ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อเนี่ย ใช่ ใช่ตุ๊กตาที่เหมือนเป็นแบบว่าตุ๊กตาผู้หญิง มันเหมือนในหนังเลยนะน้องใบตอง พันพันมัดมัด มัดไว้แบบเนี้ย
ผู้ชายคู่กันแล้วก็เอาเชือกหรือเอาอะไรมัดอะค่ะแบบนั้นที่ที่เราเห็นในหนังในละครที่เขาเรียกว่าตุ๊กตาทำเสน่ห์
ทำแล้วมันจะทำให้แบบคนที่เราแอบชอบ
ชอบเราหลงรักเราหัวปักหัวปั๊มว่ากันไปอะไรอย่างนี้
ส่วนการทำพิธีเนี่ยก็แล้วแต่วิธีมันก็ค่อนข้างจะอยู่ในเชิงลบด้วยนะคุณผู้ชมนะ
ตามที่เราดูกันคือเขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนแบบว่า
หลงรัก แต่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีไงคะคุณถูกไหมคะซึ่งเจ้าของคลิปเนี่ยก็คือคุณปุญญวัฒน์กุงกุฎโถ ถูกต้อง
เขาบอกว่าเขาไปขุดหามันบริเวณทุ่งนาหลังหมู่บ้านขามเรียง
เขตพื้นที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคุณ
อยู่ในจังหวัดมหาสารคามนี่แหละ
ตอนแรกเนี่ยตอนที่ขุดเจอเขาตกใจ
เขาก็เลยโยนตุ๊กตาทิ้งลงน้ำไป
และที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือ
เขาดันขุดเจอตุ๊กตาแบบนี้อีกหนึ่งคู่

ก็คือกลายเป็นว่าเขาขุดพบตุ๊กตาทำเสน่ห์ทั้งหมด

ลักษณะของตุ๊กตาเนี่ยเหมือนที่บอกตะแกะ
เหมือนรูปคนเป็นเนื้อดินแล้วก็ปั้น

มีสายสินพันรอบแบบนี้
แถมยังมีอัคระยันเขียนเอาไว้ด้วย

ก็เลยทำให้เขาเชื่อว่าตุ๊กตาที่พบที่เจอเนี่ย
เป็นตุ๊กตาศัยศาสตร์มนต์ดำหรือเปล่า

มันขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล
เราเพียงแต่เอามาเล่าสู่กันฟังนะ
ว่ามันยังมีการเจออะไรแบบนี้
อยู่ในยุคสมัยปัจจุบันอยู่นะคุณผู้ชม
แต่ว่าเรื่องอะไรแบบนี้เอาจริงนะมันไม่ดี
คุณสัยมนต์ดำทำเสน่ห์ทำของเนี่ย
สุดท้ายอย่างเหมือนในหนังในละคร

จริงยิ่งถ้าเราไม่ได้ประพฤติปฏิบัติ
อยู่ในศีลในธรรมถูกไหมคะ

สมัยก่อนที่ชอบตื่นกลางดึกแล้วออกไปข้างนอกเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะเราโดนของอะไรพวกนี้หรือเปล่า

ตอนกลับอะ เรากลับตอนกลับเราต้อง ต้อง
ต้องแบบลักลอบอย่างนี้ คุณ อันนั้นคือเรารู้ตัวไหม